ส่วนเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสลดใจนะคะ
เราต้องอ่านข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องสลดใจ
เพราะว่าความเครียดหรือว่าหนี้สินในช่วงโควิดเนี่ยค่อนข้างมาก
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันสถานการณ์โควิด
ทำให้หนุ่มพนักงานส่งอาหารเนี่ยนะคะ
เครียดคือเขาขาดรายได้และเขาต้องเลี้ยงดูลูกสองคน
ตัวเองก็แยกทางกับภรรยาก็มีความเครียดอยู่แล้ว
ในที่สุดนะคะตัดสินใจค่ะ
พาลูกสาวคนโตวัยเจ็ดขวบกระโดดแม่น้ำโขงเสียชีวิตด้วยกัน
อดีตภรรยาพอทราบข่าวเนี่ยโอ้โหร้องไห้เสียใจนะคะ
มาดูศพลูกกับอดีตสามีด้วยตัวเองค่ะ
นี่ค่ะอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตที่เลิกลากันไปเกือบสองปีแล้ว
แล้วก็เป็นแม่ของเด็กด้วยนะคะเธอเดินทางมาดูศพ
แล้วก็จับมือลูกสาวที่เสียชีวิตร้องไห้ด้วยความเสียใจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนพบเห็นผู้ชายกับลูกสาวกระโดดลงไปในแม่น้ำโขง
เชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะคะจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ประสานชุดจู่โจม
ทำลายใต้น้ำนรขอเนี่ยแล้วก็มีนักประดาน้ำกู้ภัยศรีสัตนครพนมกู้ชีพนะคะ
ของเทศบาลเมืองนครพนมรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันงมหาศพค่ะ บริเวณดังกล่าวเนี่ยน้ำลึกนะคะ
ประมาณ สี่ถึงห้า เมตร เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานนับชั่วโมงจนกระทั่งพบศพของทั้งคู่
ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายระคังเงินอินทราอายุสามสิบปีอาชีพเป็นพนักงานรับส่งอาหารค่ะ
ลูกสาวชื่อเล่นน้องโมนะคะอายุเจ็ดขวบเท่านั้นเองเป็นนักเรียนชั้นปหนึ่ง
ตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นไม่พบบาดแผลตามร่างกายค่ะ นางสมคิดอินทราอายุ ห้าสิบสามปี
แม่ของนายระคังเงินรวมถึงญาติใกล้ชิดให้ข้อมูลนะคะ บอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายพาลูกสาวและมีสุนัขสองตัว
มาเดินออกกำลังกายริมแม่น้ำโขง ตามปกติผู้ตายก็อาศัยอยู่ที่บ้านเช่าในเขตเทศบาลเมืองนครพนม
คือน้องโมเจ็ดขวบที่เสียชีวิตและลูกสาวคนเล็กสี่ขวบอาศัยอยู่กับย่าค่ะ
ว่าผู้ตายน่าจะเครียดหลังเลิกรากับภรรยาเพราะว่าปัญหาส่วนตัวมาเกือบสองปี
รวมถึงยังมีภาระหนี้สินที่กู้เงินมาลงทุนค้าขายกว่าแสนบาท
และก็ต้องต่อสู้ดูแลลูกสาวถึงสองคนมาตลอด
ช่วงหลังพอเจอโควิดเข้าไปปัญหาค่าใช้จ่ายมันไม่เพียงพอนะคะ
กับรายรับเคยบ่นกับแม่และก็ญาติว่าท้อแต่ไม่มีใครคิดค่ะว่าจะคิดสั้นแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะภาพที่น่าเศร้าสลดก็คือขณะที่เจ้าหน้าที่นำศพขึ้นมาเนี่ย
มีสุนัขพันทางของผู้ตายสองตัวว่ายน้ำลอยคอขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
นอนเฝ้าศพอยู่ไม่ห่างนะคะคาดว่ามันจะกระโดดตามลงไปอะ
ตามเจ้าของทีนี้พอเนี่ยเจ้าของเสียชีวิตค่ะ
มันก็ลอยคอแล้วมันก็ตามขึ้นมาดูศพแบบนี้เลยนะคะ
ก็สร้างความรู้สึกน่าเวทนาให้กับญาติกับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากค่ะ ค่ะ